ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปถามหลายมุมมองค่ะ
พี่อุ๋ ยคุณผู้ชมคะหลัง จาก ตำรวจ แถลง เนี่ยนะคะครับเส้นผมสดไม่ได้ ก็ต้อง ใช้ เส้นขนในก
ไปถามอาจารย์โต้งนักอาทยาวิทยา
ไปถามหมอหมูเกี่ยวกับในมุมนิติวิทยาศาสตร์
ไปถามพี่ไทยเอกพันธ์ในมุมของกู้ภัยกู้ชีพ
ทั้งสามท่านนี้จะมีมุมมองการแถลงข่าวของตำรวจว่ายังไง
อาจารย์โต้งค่ะรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทกฤษณพงศ์
ภูตระกูลประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิต
บอกว่าการสรุปสำนวนคดีของทางตำรวจเนี่ยค่ะมันก็เป็นไปตามหลักฐานที่ปรากฏ
เป็นไปตามสิ่งที่เจ้าหน้าที่รวบรวมทำมาตลอดระยะเวลาในการทำคดี
คือคดีนี้ต้องยอมรับว่าการสอบสวนมันมีข้อจำกัด
เนื่องจากว่าหลังเกิดเหตุทั้งพยานบุคคลทั้งหลักฐานจากยานพาหนะ

ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องสอบสวนจากหลักฐานเท่าที่ปรากฏ
แต่ก็ชื่นชมการทำงานของชุดสืบสวนสอบสวน
ที่สามารถสรุปคดีและแจ้งข้อหาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ
ภาพสถานที่เกิดเหตุไว้เหมือนเดิมมากที่สุด เพราะจะเป็นร่องรอยหลักฐานในการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ นั่นหมายความว่าในประเด็นเหล่านี้
นะครับ จะเป็นพยานหลักฐานอาศัยจากภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นคลิปวิดีโอวันเวลาขณะเกิดเหตุ จุดที่คุณแตงโมตก อันนี้ค่อนข้างจะชัด
และก็ส่วนที่บอกว่า
ตกอย่างไรตกท่าไหนปัสสาวะหรือไม่
ตรงนี้ไม่มีใครยืนยันได้เลยนะครับ
อยู่ตรงนี้แหละครับเพราะสรุปตกสรุปแล้วเนี่ยคุณแตงโมตกเอง

ด้านหมอหมูค่ะรองศาสตราจารย์ในแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มสวนะคะ
หมอหมูบอกว่าการแถลงข่าวของตำรวจในวันนี้
ทำให้เกิดความกระจ่างและตอบข้อสงสัยได้ค่อนข้างเยอะและครบถ้วน

โดยเฉพาะเรื่องบาดแผลที่ขาสองข้างของคุณตังโมค่ะ
หมอหมูบอกว่ามันค่อนข้างชัดเจนมากนะคะ

ก็ชัดเจนว่ามันไม่ใช่เรื่องของเหตุฆาตกรรม

หมอหมูบอกว่าหมอหมูก็เชื่อเหมือนกันนะ

พวกนี้มันเป็นรายละเอียดที่พนักงานสอบสวนเนี่ย
เขาได้จากหมอซึ่งทำการตรวจมันไม่มีออกมา
เพราะวันนี้เป็นวันแรกที่เราได้เห็น

พอเห็นแล้วก็ฟังดูแล้วก็สอดคล้องครับ
คุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ค่ะหนึ่งในทีมกู้ภัยที่ไปนำร่างของคุณแตงโมขึ้นมาจากน้ำนะคะ
ก็บอกว่าไม่แปลกใจการแถลงของตำรวจในวันนี้
ที่ตำรวจบอกว่าบาดแผลขนาดใหญ่ที่ขาขวาของแตงโมเกิดจากใบพัดเรือ
เพราะตำรวจบอกว่ามันไม่ใช่ฆาตกรรม
และไม่ใช่อุบัติเหตุที่อยู่ดีคุณตังโมตกลงไปเอง
แต่มันคือความประมาท มีผู้อื่นที่ประมาททำให้คุณตังโมเสียชีวิตแบบนี้
แต่ถ้าถามว่าแล้วเชื่อตำรวจที่ออกมาแถลงในวันนี้หรือเปล่า
พี่ไทยบอกอาจจะไม่กล้าตอบบอกไม่ขอตอบได้ไหมอะ
ก็เอาเป็นว่าก็เคารพในคำแถลงของตำรวจนั่นแหละ

พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับบาดแผลนู่นนี่นั่นอะไร
ต่างในตัวน้องเพราะว่าพี่เป็นคนที่เห็นและใกล้ชิด

บาดแผลพี่ไทยเชื่อเชื่อตำรวจไหมคะ?
คือคือรู้สึกยังไงบ้างที่ตำรวจบอกว่าเป็นแผลจากใบพัดอะค่ะ
ก็มันก็ต้องออกไปรูปแบบนั้นอยู่แล้ว
เพราะว่าคิดว่าเขาก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว

ถ้าเป็นทางอื่นมันจะเป็นยังไงใช่ไหม

อืมค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่ใช่ว่าอุบัติเหตุด้วย
เขาบอกว่าเป็นความประมาทของคนบนเรือ